ลูกแล้วอะ Yeah, best you can. How, how many of you?
พร้อมที่จะออกมาแล้วเนี่ยเราก็ดีใจ
ก็น้ำตาไหล ตื้นตันใจ

ผมว่ามันคือมันคือความสามัคคีที่มันมันยิ่งใหญ่

เราจะทำแผนกู้ภัยกับแผนส่งกลับให้ได้
แต่ผมยืนยันว่าทุกคนมีความสุขที่กู้ภัย
ที่ค้นหาจนครบเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่
น้อยครั้งจะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย
ทีมค้นหาหลักก็คือทีมซิลที่ วันนั้นคิดไม่ออก
ผมก็ขออนุญาตเชิญซิลมาจากสัตหีบโดยตรง
ซึ่งได้รับความกรุณาจากกองทัพเรือ
ก็ต้องขอบคุณณตรงนี้
ทีมค้นหาบนถ้ำนะครับที่ เราบอกแล้วว่าถ้าแผนหนึ่งใช้ไม่ได้ต้องใช้แผนสอง
ทีมค้นหาบนถ้ำคือทีมของกองทัพบกของกองทัพภาคที่สามทั้งหมด
ผมกล่าวไม่รู้จะกล่าวยังไงนะฮะยืนอยู่ข้างหลังผมเต็มไปหมดนะครับ
ทุกคนวันนี้ดีใจกันหมดนะฮะทุกภาคส่วนผมอาจจะเอ่ยไม่ครบคือดีใจ
สำคัญที่สุดนะครับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
กำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนทั้งโลกนะครับที่ให้กำลังใจกับพวกเรา
วันนี้เราทำภารกิจสำเร็จเป็นไปไม่ได้ที่เราจะประสบความสำเร็จ
ถ้าพี่น้องไม่มีกำลังใจให้เรานะครับเพราะฉะนั้นขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน
ที่มีกำลังใจให้กับทีมของเรามาตลอดสิบวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะคะ
คงพูดกันมาตลอดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มแล้วนะคะ
หลังจากที่ได้ยินเสียงการแถลงของผู้ว่านะคะ

หมูป่าของเรานะคะ

ไม่มีใครสนใจผลเลยในประเทศไทยนะคะ
เรารอแค่หมูป่าทีมนี้ค่ะ
เราอยากรู้ว่าทีมนี้เป็นอย่างไรนะคะ
และตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่คุณผู้ชมได้ดูมาตลอด
กระทั่งถึงวันนี้มีความคืบหน้าตลอดนะคะ
แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่มีความผ่อนคลายมากขึ้น
แง่ของการทำงานแข่งกับเวลาแข่งกับน้ำฝน
แต่ว่างานยังไม่จบแล้วก็ยังไม่ได้เบาเกินกว่าที่เราควรจะยังต้องส่งกำลังใจไปนะคะ
วันนี้เราจะคุยร่วมกันนะคะกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ

ไอ้นี่เป็นเล็กน้อยเล็กน้อยครับ
ไม่ได้รู้สึกว่างานเบาลงเลยใช่ไหมคะ?

เพราะว่าจริงแล้วอย่างที่ผมจะพูดอยู่เสมอว่าเรามีภารกิจสามชิ้น
ชิ้นที่หนึ่งคือการค้นหาชิ้นที่สองคือการกู้ออกมา
แล้วชิ้นที่สามก็คือส่งกลับก็คือทำให้เขากลับไปอยู่มีชีวิตปกติสุขนะครับ
วันนี้ เราทำเราเพียงทำภารกิจได้หนึ่งชิ้นก็คือเราค้นหาเขาพบนะครับ ค่ะ
เราต้องทำต่ออย่างไรว่าจะนำเขาออกมาจาก ที่เขาอยู่ให้ได้นะครับ
วันนี้ก็ยังมีภารกิจมีกำแพงกั้นอีกหนามากนะ

เราก็ยังสู้กับน้ำอยู่ด้วยการสูบออกนะครับแต่ขณะเดียวกัน
เราก็ต้องเตรียมแผน ทำอย่างไรถ้าสูบน้ำแล้วไม่สามารถสูบให้ยุบได้ให้
ให้น้องเขาเดินออกมาได้ง่ายอย่างนี้

ซึ่งทุกแผนนะครับเรากำลังทำอยู่ครับ
ผู้ว่าคะคือมีข่าวตลอดตลอดระหว่างวันหลายข่าวมากเลยที่

เอาล่าสุดก่อนท่านอยากจะชี้แจงเรื่องอะไรให้ท่านเลือกเองเลยค่ะ

เช่นตกลงสี่เดือนไม่ถึงนะคะ

ถ้าคนที่คิดว่าเป็นอย่างนั้น

ไปฟื้นฟูร่างกายนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อหรือ ระบบย่อยอาหารหรืออะไรก็ตาม

ก็จะโดยเปลี่ยนสภาพเพราะมันจะมีความชื้นสูงมาก
นะครับอันนั้นต้องกลับไปฟื้นฟูให้ได้
แล้วก็ถ้ากลับมาเป็นปกติส่งลงไปเรียนหนังสือแล้วก็ถือหมดภารกิจของเรา
เพราะฉะนั้นระยะเวลาถ้าถ้าประเมินนะตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย

ว่าระยะเวลาน่าจะใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อจะพาหมูป่าออกมานะคะ
คืออย่างที่บอกครับ
ตลอดเวลาสิบวันเนี่ยผมจะไม่ประเมิน

เพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมหน้างานไม่ได้
หน้างานคือสภาพอากาศนะฮะกับปริมาณน้ำ
วันนี้เราเราเราภารกิจทุกภารกิจที่เราทำตั้งแต่วันแรก วันนี้เรายังไม่หยุดนะฮะ
เราก็ยังพร่องน้ำเหมือนเดิมนะครับเราก็ยังสูบน้ำออกจากถ้ำเหมือนเดิม
พร่องน้ำข้างนอกนะฮะแล้วก็สูบน้ำออกจากถ้ำ
แม้แต่การสำรวจบนพื้นที่ภูเขาเราก็ยังเดินสำรวจเหมือนเดิม
แต่สิ่งที่ เราเปลี่ยนไปก็คือเรามอบภารกิจเปลี่ยนว่า ค่ะ
จากการไปสำรวจปล่องต่างๆที่จะลงไปข้างในเนี่ย
เราเปลี่ยนเป็นสำรวจช่องน้ำต่างที่มันเข้าไปในถ้ำ
เพื่อจะปิดทุกช่องไม่ให้มันมีน้ำเข้าไปในถ้ำอีกนะ
เอาเข้าจริงแล้วตอนนี้ก้ำกึ่งเหมือนกับว่า

แต่ว่าอาจจะให้น้ำหนักไปในแง่ของการกันน้ำ
ให้เข้าถ้ำเพื่อจะเอาเขาออกมาใช่ไหมคะ ใช่ครับ

เราถือว่าตัดการการหาปล่องเพื่อโรยตัวลงไปช่วยออกเลยใช่ไหมคะ

แต่ภารกิจก็คือตรงนั้นเราก็ยังอยู่เอ่อ
เครื่องมกเครื่องไม้เครื่องมือเจ้าหน้าที่ก็ยังมีวางอยู่
เราเห็นว่ามันใช้เวลานานเกินไปกว่าจะนำน้องเขาออกมาได้ฮะ อื
มีแผนไว้ไหมคะท่านว่า
น้ำลดได้ระดับไหนน่าจะพาหมูป่าออกมาได้นะคะ
ตอบไม่ได้ครับตอนนี้เรามีแผนแผนหนึ่งนะครับ
เรากำลังนำอุปกรณ์การดำน้ำนะฮะ
แล้วส่งครูฝึกดำน้ำของซิลเข้าไปในถ้ำนะฮะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือแผนว่าถ้าระยะเวลามันเนิ่นนาน
หรือมันเราเกินกว่าที่เราคิดแล้ว
เราจะต้องฝึกเขาให้เขาดำน้ำได้ด้วยนะครับ
แล้วเราก็จะให้เขาอาจจะออกมาพร้อมกับทีมซิลนะครับ
ถ้าหมูป่าต้องออกมากับครูฝึกดำน้ำเนี่ย

จนกระทั่งมาเจอพวกเราข้างหน้าเนี่ย
ระยะทางเท่าไหร่หรือว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ต่อคนคะ
ถ้าโดยตัวเลขกลมนะประมาณสี่กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งสี่กิโลครึ่งไม่น้อยกว่าสามชั่วโมงกว่าหรือสี่ชั่วโมง

ไม่หมูนะฮะไม่หมูนะฮะต้มเป็นน้ำนะครับ
ซึ่งที่ที่มีการประกาศขอหน้ากากเนี่ยนะคะคือหน้ากากนี้ได้ครบแล้วถูกไหมคะท่านตามข่าวเนี่ย

เรามีอยู่หน้าเรามีอยู่หน้างานแล้วฮะ ค่ะสมมุติสมมุติว่าถ้าเอาแผนนี้เนี่ยนะคะ
จะไม่มีความเสี่ยงในแง่ว่ายังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ชำนาญน้ำสูงเจอเจอแง่งหงแง่งหิน
คือจะไม่มีความเสี่ยงนี้เลยใช่ไหมคะถ้าเอาแผนนี้นะคะ
เราต้องประเมินว่าความเสี่ยงไม่มีหรือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเราถึงจะกล้าสั่งการหรือตัดสินใจครับอา
อืมผู้ว่าคือมันมีแบบนี้ค่ะคือน้ำเนี่ยยังเป็นอุปสรรคอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยเข้ากรกฎาคมแล้วเนี่ยนะคะมีการ
มีการพูดถึงกรณีปัญหาเฉพาะหน้าที่จะเพิ่มเข้ามาไหมคะเช่นพอเข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วเนี่ยพร่องน้ำไม่น่าจะง่ายไม่น่าจะง่ายอีกต่อไปแล้วอย่างน้อยก็เป็นหน่วยเดือนนะคะ
เราเราเราเราคำนวณได้หมดแล้วแผนอย่างที่ผมบอกแผนทุกแผนเรามีตั้งแต่เริ่มแรกแล้วครับตอนตอนที่แผนของเราเนี่ยก็คือแผนการถอนตัวและปิดงานนะครับเราทำแผนตอนนี้เรา ใช้แผนถอนตัวและปิดงานแล้วเพียงแต่ว่าการถอนตัวและปิดงานของเรายากเนื่องจากน้ำยังในช่องตรงสามแยกมันยังไม่หมดฮะ ค่ะ
แล้วถ้าคุณดูในคลิปของน้องก็เมื่อคืนนี้นะฮะคุณก็จะเห็นว่าเขานั่งอยู่บนเนินนิดเดียวนะครับแต่ข้างล่างก็เป็นน้ำแล้วนะฮะถ้าตัวเขาเตี้ยหรือเขาเล็กกว่าเขาก็จะเป็นภาระในการออกมาซึ่งน้ำตั้งแต่จุดนั้นจนถึง๓แยกแล้วสามแยกเข้ามาอีกโถงใหญ่เนี่ยอย่างน้อยก็มีน้ำอยู่เป็นกิโลกิโลเมตรนะฮะซึ่งมันเป็นภาระ
แล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้ออกมานะฮะก็สับเปลี่ยนกำลังกันเข้าไปนะครับ
ก็ยังเป็นอยู่เป็นเพื่อนน้องก็อยู่ประมาณเจ็ดนายนะฮะ ประมาณเจ็ดนายคือคือมากกว่านั้นจะเป็นภาระในเรื่องของ เอ่ ค่ะ อืม ๆ
อากาศ ซึ่งมันจะมีคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ
เราจะหายใจไม่สะดวกนะครับ ค่ะ เอ่อเราเราเตรียมอุปกรณ์อ่า
ผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรมันเป็นผงที่ดูดดูดเฉพาะคาร์บอนออกมาฮะ
เพื่อจะเอาให้ออกซิเจนอยู่เนี่ยเรานำผงนั้นเข้าไปโรยในถ้ำด้วยนะ
เพื่อจะให้ออกซิเจนมีเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเราก็ไม่สามารถส่งคนไปเอ่อ
เต็มที่เต็มอัตราศึกได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่ต้องหายใจด้วยฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเจ็ดนายที่เข้าไปเมื่อคืนนี้ตั้งแต่ห้าทุ่ม
ก็ยังเป็นเจ็ดนายเดิมตอนนี้ใช่ไหมคะ อ่ามันเอ่อผมไม่ยืนยันว่าเป็นคน
แล้วก็สิ่งที่เรากำลังทำอีกอันหนึ่งก็คือเราจะเดินสายโทรศัพท์ไปถึงน้องเขาให้ได้
กำลังจะถามเลยค่ะผู้ว่าตอนตอนนี้เนี่ยมันใกล้ยังคะที่จะได้สื่อสารกันจากข้างในนะคะ เอ่อยังไม่มีรายงานออกมาฮะ
เดินสายโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะแต่อย่าลืมว่าต้องเดินกี่กิโลล่ะประมาณสามกิโลกว่าซึ่งมีน้ำตั้งเกือบเกือบสามกิโล ครับ ค่ะ เอ๊ะท่านคะในส่วน
คือตอนนี้มันมีข่าวออกมาเยอะนะคะ
คือบทสนทนาที่เกิดขึ้นแล้วก็แชร์กันในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วมีการสื่อสารผ่านทางเจ้าหน้าที่ออกมาไหมคะ
ว่าน้องเขาสภาพจิตใจเป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไง
คือมันมีมันมีบทสนทนาอะไรออกมาให้ท่านได้ทราบบ้างไหมคะ

แต่เราประเมินจากภาพรวมที่ได้พูดคุยกับ ทีมที่
บางคนที่ออกมาผลัดเปลี่ยนก็ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์สภาพดีฮะ อืม
จริงเด็กเขารู้ไหมคะว่าเขาติดอยู่ในนั้นกี่วันนะคะ?

รู้จากที่หน่วยซิลบอกใช่ไหมคะ

แล้วเขาพอจะรู้ไหมคะว่าคนทั่วโลกลุ้นเขาอยู่เขารู้แล้วใช่ไหมคะ?
เขาน่าจะรู้แต่เขาคงไม่รู้ว่าขนาดไหนที่พวกเราดูแลกันดู
ผมว่าเราดูเขาเป็นร้อยร้อยล้านคนอะ
ค่ะ อาจจะนึกภาพไม่ออก
เขารู้ตัวว่ามีคนมีคนคาดดูแลดูเขาอยู่เยอะฮะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะในส่วนของการดูแลรักษาเรื่องของอาหารการกินยารักษาโรคอะไร
คือไม่มีอะไรต้องห่วงในแง่ของการขนย้ายเข้าไปอีกแล้ว

ผมมีครบอุปกรณ์ทุกอย่างครับ
สิ่งอย่างเดียวที่เราห่วงก็คือเมื่อไรเราจะนำเขาออกมาได้เท่านั้น
ริง
ต้องมีการเพิ่มการสูบน้ำหรือตัดทางน้ำเบี่ยงทางน้ำเจาะน้ำ
อะไรเพิ่มกว่าตอนนี้ไหมคะ ก็สั่งไปแล้วไงฮะที่ผมเรียนท่านนะฮะ ค่ะ
เบี่ยงทางน้ำก็เบี่ยงแล้วอุปกรณ์สูบน้ำเมื่อวานก็เพิ่มเข้าไปแล้ว
อันนี้ก็รอดูผลอยู่ว่าผลจากการเปลี่ยนแผน เมื่อวานนี้กับเมื่อเช้านี้
แล้วผลเป็นประสิทธิภาพยังไง เราต้องประเมินตอน ประมาณสัก
เดี๋ยวเราจะดูผลประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ย
เราจะรู้ว่าผลมันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นยังไง
แล้วเราจะได้ดำเนินการในวันต่อไปหรือต่อกลางคืนได้ยังไงครับ
ค่ะผู้ว่าทีมทีมที่ช่วยของทุกฝ่ายเนี่ยนะคะที่อยู่หน้างานเนี่ย
มีการสั่งลดกำลังคนบางส่วนแล้วในส่วนต่างแล้วหรือยังคะ

เมื่อเช้าประชุมตอนเช้าก็คำยืนยันจากผู้บัญชาการก็คือผม
ว่าทุกภารกิจเดินเหมือนเดิมไม่มีการปรับลดอุปกรณ์และเครื่องมือ

ท่านผู้ว่าคะจนถึงตอนนี้แล้วไม่ได้มีอะไรที่อยากจะได้เป็นเรื่องเร่งด่วน
ที่จะให้คนระดมกันส่งไปใช่ไหมคะณตอนนี้นะคะ
ไม่มีฮะเราเพียงแต่ประคองสถานการณ์ไว้อ่า
ให้สถานการณ์อยู่อย่างนี้เราคุมสถานการณ์ได้
แต่เราต้องทำให้น้ำออกเร็วที่สุด
เพราะว่าเรากลัวน้ำจะเข้ามาเพิ่ม
เหตุผลที่เรากลัวก็คือพยากรอากาศตลอดสัปดาห์
นี้ ตรงบริเวณดังกล่าวฝนจะตกตลอดนะอืม
ตอนนี้ระดับน้ำยังลดอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งเซนติเมตรอยู่ไหมคะ

ผมจำตัวเลขไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้ดูเรื่องตัวเลข
แต่ดูเราจะเข้าไปดูว่าเราปฏิบัติงานสะดวกมากน้อยยังไง

สนใจว่าเข้าไปแล้วอุปกรณ์หรือการเดินของคนทำงานง่ายหรือไม่ได้

ขอบคุณนะคะท่าน สวัสดีค่ะ ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ

ยังไม่ได้สั่งลดกำลังคนในส่วนต่างนะคะ
แล้วก็ปัญหาหลักเหมือนกับตั้งแต่วันแรกที่เราคุยกัน
ก็คือว่าเรื่องของระดับน้ำน้ำที่เติมลงมานะคะ
ส่วนการพยายามจะลดระดับน้ำ

การพยายามจะเบี่ยงน้ำเจาะแล้วก็สูบออกมา

แล้วก็เข้าในช่วงระยะเวลาที่ถ้ำนี้เนี่ย
มีคำเตือนว่าไม่เหมาะที่จะเข้าในฤดูนี้
ก็ฤดูนี้แหละค่ะเราเข้ามาสู่เดือนนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุยกับคนทำงานในพื้นที่ว่าตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้
ที่ทำงานในช่วงจังหวะก่อนจะเจอหมูป่าเนี่ยนะคะ
เขาทำอะไรกันบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เราจะกล่าวถึงกันอยู่

เจ้าหน้าที่ของไทยนะคะแล้วก็ปฏิบัติงานร่วมกัน
กับคนที่เป็นชาวต่างชาติ
แล้ววันนี้ก็แชร์กันเยอะเลยนะคะโดยเฉพาะสองชื่อนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วทีมทั้งหมดที่ช่วยกัน
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่แนวหน้าแต่แนวกลางแนวหลังนี่

แล้วใช้ทีมเยอะมากนะคะในการปฏิบัติการ

ว่าทำงานกันแบบไหนในจังหวะลอยต่อก่อน
ที่จะรู้สามทุ่มครึ่งกว่านี่นะคะ
ก่อนที่จะออกมาเป็นข่าวก่อนที่ผู้ว่าจะแถลงเนี่ย

เราคุยกันกับหัวหน้าทีมดำน้ำถ้ำทีมนรินทรนะคะ
ครูเป้ค่ะครูเป้คือคุณเรืองฤทธิ์ช้างขวัญยืนค่ะ

ครับสวัสดีครับ
คุณเป้เสียงเหนื่อยมากเลยเหนื่อยหรือเปล่าคะ?

ยังไม่ได้งีบกับเขาเหมือนกันหรือเปล่าคะเนี่ย?
ก็ได้พอได้นอนบ้างแล้วครับ ค่ะ
ครูเป้อธิบายให้ฟังก่อนว่า
ตอนที่ทำงานกันโดยเฉพาะที่ทางหลักแผนหนึ่งเนี่ยนะคะ
วิธีการแบ่งงานเนี่ยอย่างทีมทีมนารินทรเนี่ย
จะรับผิดชอบในช่วงไหนของทีมด้านหน้าคะ
ก็ตอนที่เข้าไปวันวันแรกเนี่ย
ก็ก็จะเข้าไปรวมอยู่กับหน่วยซิลที่ไปทำงานอยู่ด้านหน้าเลยครับ อืมและค่ะ
แล้วเรารับผิดชอบในส่วนตรงไหนบ้างคะครู
คือเช่นเช่นเราทำอะไรบ้างเราสำรวจปีกไหน

ผมจะเป็นหน่วย support หน่วยเดียวก็คือ
ในด้านความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดำน้ำในถ้ำนะครับ
แล้วก็เทคนิคในการนำไปถ้ำแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้งาน
เพื่อให้หน่วยหน่วยซิลมีการทำงาน

เป้นี่ดำน้ำถ้ำเลยใช่ไหมคะ?
คือความเชี่ยวชาญนั้นคือน้ำถ้ำใช่ไหมคะ?

ครูเป้เอาเฉพาะเมื่อวานก่อนเนี่ยนะคะ
ถ้าเอาตามเพจของซีลเนี่ยนะคะ คือเจอตอนสามทุ่มสามสิบแปด ใน
ในจังหวะช่วงค่ำเย็นเย็นและค่ำเมื่อวานนี้สถานการณ์ตรงหน้างานเป็นยังไงบ้างคะ

อ่าเอาอีกทีหนึ่งครับ ค่ะ
สถานการณ์ตอนก่อนที่เราจะรู้ว่าเราเจอหมูป่าแล้วค่ะ
ช่วงค่ำเมื่อวานเนี้ยทำงานกันยังไงบ้างคะ อ๋อก็ก็ทำงานกันเต็มที่นะครับ
ทีมงานของเราที่เข้าไปดำร่วมกับทางของเจอยู่ข้างใน ก็ก็ช่วง
ฝ่ายที่ออกมาก็ได้คุยกับทีมงานที่เขาไปช่วยดำ
ในการวางสาย guideline และ baseline เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ระยะข
ว่าช่วงวัยนั้นเราก็มีความรู้สึกที่ดีแล้วล่ะ

เฉพาะกับที่ทำงานทีมดำน้ำเนี่ยนะคะ

ไหมว่าจะเจอหมูป่าเมื่อวานนี้ค่ะ

เข้าไปเดินเดินสาย guideline นะครับเพราะเรารู้ว่า
ระยะทางจากตรงจุดสุดท้ายก่อนที่เขาจะต้อง
เรารู้สึกว่ามีความหวังอย่างมากตอนนั้น
มันมีสัญญาณอะไรมาก่อนหน้าที่จะเจอเด็กไหมคะ?
เช่นเข้าไปเจอหาดแล้วแต่ยังไม่เจอเด็ก
คือตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ดีกว่า
ไว้ครับคือไอ้ตรงจุดสามแยก
ครับเราอ่าพอตั้งแต่คืนวันนั้นมาก็เราก็รู้สึกอยู่ตลอด
เพราะว่าทาง ฝนฟ้าก็เป็นใจที่ฝนไม่ตกมาก

ก็ทำให้เราทำงานได้ได้ดีขึ้นแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น
เป้คะเอาตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่พบเด็กแล้ว
นะคะคือลักษณะการแบ่งทีมเนี่ยคือเข้าไปทีมชุดใหญ่เลยไหมคะ
หรือว่าเข้าไปตามจำนวนตามปกติของรอบของกะที่เข้าไปทุกวันอยู่แล้วคะ
ทางหน่วยซิลเนี่ยเขาก็จะผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปตลอด
ก็มีแผนงานที่ที่ดีมากอยู่แล้วแล้วก็พัดเองก็ไป
ทำให้ เพื่อที่จะช่วยช่วยน้องเอาอาหารเข้าไปให้

เป้คะถ้าสมมุติเอาเอาจากอย่าง
คนที่ทำหน้าที่ปฏิบัติงานเป็นผู้เชี่ยวชาญในการดำน้ำถ้ำแล้วเนี่ยนะคะ
จากจุดทางด้านหน้าเข้าไปจนถึงที่ที่หมูป่าอยู่
ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่คะ

แล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในระยะทางเท่านี้คะ
ช่วงตั้งแต่น้ำท่วมขึ้นมาจนถึงปากโพรงเขาถ้ำนะครับ
ถ้าเกิดใช้เวลาดำเข้าไปจากปากโพง
โดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ

ก็ประมาณนั้น ก็ก็ลองคำนวณแต่แต่
พอเราวางสายเบรกอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้มันเป็นไกด์ว่า
ต้องไปดำไปโผล่ที่ไหนจะอยู่ตรงรูไหน
ก็ทำให้เราดำได้ได้ได้เร็วขึ้น โดย เฉลี่ยแล้วก็จากสกิลที่ประมาณ เอ่อสามชั่วโมง ค่ะ
จากโถงสามเข้าไปถึง ตรงจุดที่น้องอยู่

ก็จะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง

ครูเป้คือถ้าสมมุตินะ

ต่อคนเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอะ
แต่ว่า สามสี่ ชั่วโมงมันไม่ได้ดำตลอดถูกไหมคะครูคะ

เพราะว่าในในนั้นเนี่ย

แล้วก็จะมี air pocket บ้างบางส่วน
ทำให้โผล่หน้าขึ้นมาหายใจได้บ้าง

ถ้าเราใช้หน้ากากที่ประกาศประกาศระดมกันอยู่ตลอดทั้งวันนี้เนี่ยนะคะ
โดยที่หมูป่าไม่เคยเรียนดำน้ำมาก่อน
ถ้าจะเรียนก็คือต้องเรียนตอนนี้เพื่อออกมาจากถ้ำเนี่ย
เขาจะใช้เวลาเท่านี้เหมือนกันไหมประมาณ สามสี่ ชั่วโมง
ที่ที่ทางทางเอเขาก็ได้คิดเอาไว้แล้ว
ซึ่งตอนนี้ทางทางทางหน่วยเซลล์เขาก็ทางทางหัวหน้าเซลล์ท่านก็กำลังกำลัง ศึกษา
แล้วก็ ดูซิว่าวิธีไหนจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ ค่ะ
มันก็ยังมีความสุขอยู่เหมือนกัน

ว่าหน้ากากที่ระดมกันอยู่ตอนนี้ที่หาไซส์เล็กกันอยู่ตลอดทั้งวันนี้เนี่ยนะคะ
คือวิธีการใช้งานเขามันง่ายกว่าคนที่เรียนดำน้ำตามปกติแค่ไหนคะ
แต่ไม่ใช่หมายความว่าคนที่ไม่เคยดำน้ำมาก่อนจะมาใช้ได้
โดยทันทีโดยที่ไม่มีการฝึกมาก่อน
มันไม่ใช่ครับ มันมันเป็น
มันเป็นอุปกรณ์สำหรับการช่วยคนที่ไม่เคยดำน้ำใช่ไหมคะ
สามารถพูดคุยกับคนที่มีการสื่อสาร

หรือว่าระหว่างนักดำน้ำกับบนพื้นผิวน้ำได้

แต่ว่ามันก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนเทคนิค

ก็ควรจะใช้กับนักดำน้ำนั่นแหละ
ถูกต้องครับ อ่า
แต่อันนี้คือเราปรับมาเพื่อใช้เฉย
หน้ากากนี้ไม่ได้ถูกทำมาเพื่อช่วยชีวิต
หรือเพื่อใช้กับคนที่ไม่เคยดำน้ำมาก่อนไม่ใช่

สมมุตินะสมมุติถ้าเราใช้หน้ากากนี้เนี่ยนะคะ การใช้กับน้ำใสๆน้ำทะเลเนี่ยนะคะกับการต้องไปใช้
กับน้ำถ้ำซึ่งมีความขุ่นกว่าเนี่ย
มันจะทำให้ประสิทธิภาพหน้ากากมันลดลงไหมคะครู
ไม่ไม่เกี่ยวกันเลยครับไม่เกี่ยวกัน

สำหรับการใช้งานหน้ากากนี้
กับคนที่ไม่เคยดำน้ำมาก่อนนะคะ
ก็หน้ากากเนี่ยถ้าเกิดมันมีโอกาสที่เราเรียกว่า flood

น้ำเข้าไปถ้าเกิดพอน้ำเข้าไปเนี่ยเอ่อ
ก็จะทำให้ใจหายใจลำบากมากขึ้นนะครับ

ถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ตัวหน้ากากเนี่ย
แล้วเนี่ยเราเราไม่เคยได้รับการฝึกมาก่อนเนี่ยไม่รู้จะต้องปฏิบัติตัวยังไง
อันนั้นคืออัตราที่ที่ที่เขาไม่สามารถที่จะหายใจได้ตามปกติ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วก็ยังไม่ได้ประเมินว่าจะใช้หน้ากากนี้
เพื่อที่จะพาหมูป่าดำน้ำออกมาใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้วิธีนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับยังไม่อันนั้นคือเป็นเราคือตอนนี้
ทางทางทางทางท่านหัวหน้าเขาก็เราก็ต้องดูหลายๆ option นะครับ
แล้วก็มันต้องมาดูว่ามี option ไหนที่ดีที่สุด
ซึ่งไอ้ full face full face mask มันก็เป็นอีก option หนึ่งที่เราจะต้องมาดู อืมครู
เป้ถ้าสมมุตินะคะสมมุติเฉยว่าถ้าเรายังต้องยืดระยะเวลาออกไป
เนื่องจากน้ำฝนมาเติมเราต้องสู้กับธรรมชาติ

คือก็ยังไม่แนะนำว่าควรจะใช้หน้ากากนี้เพื่อออกมาใช่ไหม
ต่อให้เราต้องใช้เวลากับหมูป่าในถ้ำนานกว่านี้นะคะ

ก็มันหลายอย่างเราผมไม่สามารถที่จะฝันถึงมันไปได้

ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของเด็กเอง
หรือว่าความความมั่นใจของเด็กในการในการใช้อุปกรณ์เอง
กระแสน้ำอยู่ใต้น้ำ
มันมีหลายองค์ประกอบอยู่อยู่อย่างมากครับ
เป้คะนอกเหนือจากอุปกรณ์ตัวนี้ที่เราเห็นในข่าวกันแล้ว
มันมีอุปกรณ์ตัวไหนที่อาจจะทำงานคล้ายกัน

แต่ว่าแน่นหนากว่าปลอดภัยกว่า
เพื่อใช้ในการช่วยชีวิตของคนที่ไม่เคยเรียนดำน้ำ

ทั้งหัวเลยแล้วก็จะเป็นแบบอากาศข้างใน
แต่ว่าเนื่องจากมันมีน้ำหนักมากสิบกว่ากิโลต่อต่อต่อหนึ่งหัว
เราก็มีที่นี่ขนาดใหญ่เนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมที่จะเข้ามาใช้ในถ้ำด้วยอะไรด้วย
ที่ทางเชลดูอยู่หลายๆอย่างเนี่ยก็ก็ทำให้มันลดน้อยถอยลงมาเรื่อยๆ
เราก็ต้องมาดูสิ่งอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมครับ
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการระดมอุปกรณ์กันไปก็แล้วแต่
แต่ว่าก็จะประเมินกันอีกทีเรื่องของความเสี่ยง
ว่าจะใช้อันนี้หรือไม่ใช้ถูกไหมคะ
คือยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้วิธีนี้

ครูเป้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะในพื้นที่ดิฉันอาจจะไม่รู้ว่าตรงนั้นเขากำลังคุยอะไรกันอยู่ตอนนี้ตอนนี้มีเรื่องอะไรตรงนั้นบ้างไหมคะ เอ่อก็ไม่มีเหมือนกันก็เพราะส่วนส่วนในตัวผมเองนี่ผมก็ กำลังจะเดินทางไปสนามบินเหมือนกันเพราะว่าจะต้องกลับไปทำงานแล้วก็ ผลัดเปลี่ยนกับหน่วยโดยทางทางทีมคุณนเรนทร์ที่ให้ ค่ะ
มามารับงานทอดต่อไปครับ แต่แต่ผมคิดว่าก่อนที่ผมออกมาเนี่ยผมคิดว่า ค่ะ

ทางทางหน่วยงานทางหน่วยเซียลท่านท่านมีมีแพลนที่ดีมากอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็คง คิดว่าเลยเพราะว่าเด็กๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะคุณเป้ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ความรู้นะคะแล้วก็
เป็นอีกหนึ่งคนที่คนไทยคงขอบคุณมากเลยนะคะที่ไปช่วยกัน
ที่หน้าถ้ำนะคะ ขอบคุณครูเป้นะคะ สวัสดีค่ะ คือไม่รู้จะขอบคุณ
ยังไงหมดนะคะคุณผู้ชมหน้าถ้ำข้างถ้ำหลังถ้ำเหนือถ้ำแม้
กระทั่งปลายน้ำที่รับน้ำกันอยู่เนี่ยนะคะที่ยอมแบบเอาน้ำมาเลยช่วย
สาม คนออกมาให้ได้เอาน้ำมาเลยท่วมก็ไม่เป็นไรคือไม่รู้จะขอบคุณ
น้ำที่ไปตั้งอยู่ให้ใช้บริการกันก็ยังต้องขอบคุณเลยแม่บ้าน
ที่ล้างห้องน้ำนะคะโอ้ยขอบคุณกันไม่หวาดไม่ไหวขอบคุณจริงค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราน่าจะได้สายใครสัก
คนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชัยพรหรือว่าคุณอนุกูลนะคะ
เพื่อถามกายภาพว่าตอนนี้ประเมินแล้วจะเบี่ยงทางน้ำลดปริมาณ
น้ำพร่องน้ำอย่างไรได้บ้างจากการสำรวจล่าสุดวันนี้หลังจาก

Not today. Not today. Not today. There's two of us. You have to dive. คนดำน้ำมาว่ะไม่ใช่วันนี้ We are coming. It's okay.
ไม่ไม่ว่าวันนี้

Strong. Very strong. ใครใครรู้ภาษาอังกฤษแปลดิ ไปได้วันที่สิบอะ รีวิว For the next, uh, we go. ไม่ทัน
เราจะมาไม่เป็นไร
Okay, we come. น้องจะถ่ายรูปอะ ไปบอกเขา

เดี๋ยวบอกว่าเอ็กซ์บอกว่าเขาบอกว่าเขารู้

วันไหน
ไม่รู้วันไหน
เลือกใหม่พี่

โอเคแต่เมื่อเวลา
เฮ้ยไปว่ะ

เท่ากับเราว่า
Amazing timing. เออกินนี่พูดแล้ว Eat, eat, eat. เอ้ยเขาไปยินบอกแล้ว Believe, believe.
เขาบอกว่าเขารู้อยู่ Right, Bella eat.
เรากลับมาโอเคเรากลับมา
We'll go right in, I'll stand on it. ไม่หายใจเหรอ ปักเชือก ไว้ ปักปักเชือก เชือ กเข้ามา เขารีบมาเขาบอก Straight onto that. Straight onto
ไม่เขาบอกพรุ่งนี้มั้ง

คุณตากผ้า นี่พี่ต้องบอกต้องมาถึงวันนี้ผมได้ ตรงนี้ ไม่รู้ของเรียน บอกบอกว่าบอกบอกเขาเลยจะรอข้างบนเดียวพี่ What what what day you come help พี่คุย What day you come help me? Which which one?

Tomorrow. So uh, Thai uh, Navy, the, the Navy, Navy SEAL will come tomorrow with uh, with food and doctor and, อ๋อพรุ่ง นี้ว่ะ โอเค and everything. อ๋อ Today, you have a light? Have a light? Yeah, yeah, yeah.

เขาเหนื่อยแล้ว
คุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะ
That looks fun. เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะอยู่ด้วยเราหรือเปล่าแล้วแต่เขาก็จะแจ้งวอมา ไม่รู้ Yep. John. Yeah. Need to film. เขาบอก The whole area.
รถพยาบาลกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยมาพรุ่งนี้ My lights are quite shit, Rick. อ๋อพี่ผมมาแล้ว I can't actually get up. Use the line. พี่ดูกูเลย พี่ดูอยู่ข้างหน้าพี่ดูเออพี่ดูด้านหน้า พูดได้ ก็คือพูดได้ไหม เราแต่พูดได้ I am very happy เลย We, we are happy.
นั่นบอส
Okay. So where you come from? England, U K. โอ้ มีเข้ามาเหรอ Have message. โอ้

ช่วยนะคะนี่ออกมานอกถ้ำไม่รู้ว่า

ก่อนที่อาจารย์จะไปถึง หน้างานเลยนะคะว่า
มันมีความยากของกายภาพถ้ำแห่งนี้อยู่

โดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตก
อาจารย์ก็เผชิญเหตุมาเหมือนกันนะคะ
เราจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำ
เป็นนักธรณีวิทยานะคะอาจารย์ชัยพรสิริพรภัยบูลค่ะ

อาจารย์ได้งีบกับเขาหรือยังคะ
ฉันถามทุกคนเลยค่ะเนี่ยเพราะคิดว่าคงนอนน้อยกันนะคะ ก็

อาจารย์วันนี้ตัวอาจารย์เองวันนี้อาจารย์สำรวจสำรวจด้านไหนของถ้ำบ้างคะ
เราช่วงนี้ตั้งแต่สองสามวันก่อนเราไปสำรวจด้านเหนือนะ
ที่จะหาทางตัดน้ำไม่ให้เข้าในระบบถ้ำนะครับ
ก็คิดว่าประสบความสำเร็จพอสมควร
เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เรา ต่อต่อน้ำ
ทำทำฝายและบายพาสน้ำที่จะไปลงที่จะข้าม
บริเวณที่ที่มันเขาเรียกว่าจุดน้ำมุดทั้งหลาย
เนี่ยแห้งแห้งค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็คิดว่าช่วยตรงนี้ได้เยอะนะแต่
วันนี้ก็มาทำเพิ่มมาสำรวจเพิ่มที่ด้านใต้
ก็ต้องต้องเดินลุยเข้าไปหน่อย
เพราะมันทางทางมันชันค่ะ
ก็เจอแล้วประมาณสักสองจุดสามจุดที่ว่าเราน่าจะทำบายพาสน้ำข้าม

เพราะว่าอันนี้เป็นตอนด้านล่างนะครับ
ก็คิดว่าก็คงมีส่วนช่วยได้บ้างนะครับ
อาจารย์ ตอนนี้เนี่ยจุดที่น้ำเข้าถ้ำ เยอะที่สุดเนี่ย
มันอยู่ด้านฝั่งผาหมีหรือฝั่งหาดพัทยาคะอาจารย์
ตรงตรงตรงฝาหมีไอ้ท่านด้านบนน่ะมันมันจะเป็นจุดที่จุดที่ที่รับน้ำมานะฮะ
ยังมีน้ำเข้ามาอยู่แต่ว่าไอ้ส่วนที่หลักหลักที่ว่าท่วมแล้วมีปัญหา
คือส่วนที่ช่วงที่เข้าไปไปพัทยาแล้วก็จริงแล้ว
ตอนท้ายเลยหาดพัทยามันจะมีตอนท้ายถ้ำอะมันก็จะมีจุดต่ำนะฮะ
จุดต่ำที่ยังมีน้ำน้ำเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อาจารย์ตอนนี้เนี่ยนะคะมันคงจะเข้าสู่หน้าฝนเต็มรูปแบบแล้ว

คือถ้าดูจากโดยทั่วไปเนี่ยนะคะแหล่งน้ำที่เราเห็น
ปริมาณน้ำในถ้ำแล้วก็เข้าฤดูฝนแล้วเนี่ย
อาจารย์ลองกะคร่าวได้ไหมว่าเราเรามีเวลาที่จะเร่งแข่งกับธรรมชาติเนี่ย
สัปดาห์นี้ถ้ากี่สัปดาห์คะ มันมันเพิ่งมาซาเอาวันสอง

วันนี้ก็ปล่อยมานิดหนึ่งเมื่อวานมันก็ตก
แต่วันนี้วันนี้ปล่อยวันนี้เริ่มวันนี้เริ่มมีสัญญาณที่ดีว่า ฝนจะทิ้งช่วงอยู่เนี่ย
ช่วงนี้ต้องรีบสูบรีบตัดน้ำให้เข้าถ้ำให้สุด
ทั้งมีสูบด้วยกักน้ำแม่เข้าถ้ำนะฮะสูบน้ำในถ้ำออกมาและสูบทางด้านน้ำบาดานให้ให้มากที่สุด
เพื่อช่วยลดระดับน้ำในถ้ำให้มากที่สุดนะครับ
ก็ต้องต้องเร่งที่สุดนะครับตรงนี้
อาจารย์ตามปกติแล้วในพื้นที่ตรงถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
เมื่อเข้าสู่เดือนฝนแล้วเนี่ย
ฝนที่จะซาจริงของเขาเนี่ยกินเวลากี่เดือนคะ?
โอ้มันมันตอบยากอะแต่ว่า
โดยสถิติน้ำฝนของที่นี่ค่อนข้างสูงมาก
สูงกว่าค่าเฉลี่ยของน้ำฝนในประเทศไทย
นะครับเพราะฉะนั้นก็หนักใจพอสมควร
เพราะฉะนั้นในช่วงที่บอกว่าช่วงนี้ฝนฝนมันซา

ตรงไหนได้เฉพาะทางเหนือเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำนะครับ
ค่ะอาจารย์คือวันนี้มันมีตัวเลขสี่เดือนนะคะ
ที่เขาประเมินกันว่าส่งอาหารเข้าไปจะต้องเผื่อเอาไว้สี่เดือน
อย่างนี้เนี่ยนะคะแล้วก็เราได้คุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนรงศักดิ์เนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงต้นรายการท่านบอกไม่ใช่ตัวเลขนี้ไม่ใช่
อาจารย์ประเมินเหมือนกันไหมว่าไม่ถึงหรอกสี่เดือนหมูป่าเราเนี่ย
ผมคิดว่าเราสามารถจะจัดการได้นะแม้ว่าจะน้ำไม่ลดลงมาก
แต่พอให้ลอยคอได้คิดว่าคิดว่าเขาคงเอาเอาพาเด็กออกมาได้
ช่วงช่วงนี้ก็คงทำให้เด็กและโค้ดเนี่ยเขามีความแข็งแรงพอนะ
ที่จะลอยคอหรืออาจจะต้องดำน้ำมุดน้ำบางส่วน
เขาเข้าใจว่าให้แข็งแรงก่อนแล้วคงจะมีการฝึกซักซ้อมกันอย่างดีพอสมควร
รวมทั้งอุปกรณ์และเครื่องมือการการที่มีหน่วยซิลประกบที่ชำนาญสองคนขึ้นไปสองต่อหนึ่งอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าทำส่งมาเป็นช่วงๆได้เนี่ยผมคิดว่าเขาก็น่าจะโอเคนะน่าจะเร็วกว่านั้นนะครับ
เคยสำรวจถ้ำแล้วมัน ตามลักษณะถ้ำประเภทนี้ผมดูดูจากแผนผังถ้ำแล้วมันมีมันมีโถงสูงแน่ๆที่ที่เขาจะไปอยู่ได้แล้วก็

พวกอาจจะเป็นหินถล่มที่กองอยู่นะฮะ แล้วผมดูรูป ค่ะ
มันมีสวงสูงแน่
ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโซนที่เขาอยู่ได้ปลอดภัย
แล้วก็ที่สำคัญผมว่าความเป็นหนึ่งเดียว

เขาทำให้อยู่ไม่ได้จนกระทั่งวันนี้

อาจารย์ตรงนั้นที่เขาเรียกเขาเรียกอย่างในข่าวที่เรียกไหมคะ?
เรียกเนินนมสาวไหมตรงที่หมูป่าอยู่อะค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วในถ้ำเนี่ยบางทีนะจะมีพวกหินย้อย
บางทีบางทีมันก็มือมีรูปร่างเหมือนนมสาวเหมือนกัน
มีหลายถ้ำแบบนี้นะ

เตี้ยกว่าเนินนมสาวที่หมูป่าอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
คงจะไม่สูงมากดูดูตามดูตามรูปที่เห็น
ภาพตัดขวางแต่แต่ละโถงแต่ละโถงคิดว่าน่าจะใหญ่กว่า
เท่าที่ดูที่หมูป่าอยู่ตามในคลิปของ
ที่ถ่ายออกมาเนี่ยนะคะที่นักดำน้ำต่างชาติถ่ายออกมาเนี่ย
คือตรงนั้นพื้นที่จริงอาจารย์พอจะนึกออกไหมคะ
ว่าจริงแล้วมันกว้างแค่ไหนคะ เออกว้างกว้างแค่ไหนนี่ผมไม่เห็นนะเพียงแต่ว่าผมเห็นลักษณะมันมันเหมือนกับเป็นหาดแต่ในที่สูงค่อนข้างจะสูง
เป็นหาดที่สูงเหมือนตลิ่งที่สูงนะแล้วมีดินอยู่
ซึ่งผมเคยเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าบางส่วนมันจะเป็นโครนเยอะ
คนเยอะแต่บังเอิญผมผมดูที่รูปในคลิปมันอาจจะไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ชื้นแฉะอย่างที่ที่ไปโถงต่ำ
ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ
อาจารย์ถามอีกนิดนึงคือสรุปแล้วเนี่ยถ้ำแห่งนี้เนี่ยนะคะ
เราไม่สามารถที่จะหวังได้เลยที่จะให้หมูป่าเดินออกท้ายถ้ำ
คือเหมือนกับไปเจาะไปขุดไปหาทางท้ายถ้ำออกเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ถ้าออกต้องออกข้างหน้าใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้แต่มันนวลน้อยมากมีบางจุด
มีบางจุดที่ทางหลาย ๆ ส่วนจะทำทีมตำรวจถ้ำก็พยายามหาปล่องใหม่
ตรงนั้นอาจจะมีวางแผนเจาะบ้างแล้วก็มันมีมันมีบางจุดที่ตามผังถ้ำเดิมเนี่ย
มันจะเป็นเหมือนกับปากถ้ำอีกถ้ำหนึ่งที่เป็นเป็นปากถ้ำตันนะ
ในจุดที่น้ำไหลเข้าพวกนั้นมันอาจจะเป็นหุบหุบเล็กที่น้ำไหลเข้านะครับ
เพราะตอนสำรวจเนี่ยเขาสามารถสำรวจไปถึงตรงนั้นได้แต่มันคงมีอะไรปิดบังอยู่
มีอาจจะมีก้อนหินมีเศษกิ่งไม้อะไรปิดบังอยู่คือถ้าเป็นมีโอกาสจริงๆก็
บางทีอาจจะต้องต้องหาทีมที่ ที่ชำนาญมาช่วยมาช่วยที่จะสำรวจตรงนี้ด้วยนะครับ

ค่ะอาจารย์ค่ะพอเห็นภาพเดี๋ยวยังไงความคืบหน้าแต่ละวัน

ขอบคุณอาจารย์ช่วงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังมีอีกหลายต่อหลายมุมค่ะ

เดี๋ยวติดตามได้ในรายละเอียดอีกหลายมุมในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ

นั่งคู่กับคุณภาคภูมิในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ